ล่าสุดฮะที่จังหวัดนครสวรรค์ที่นี่เขาบอกว่ามีคนเคยถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วล่าสุดเขาก็มาแก้บนด้วยครับ
นี่ไงล่ะครับหลายคนมาแต่ผู้ถูกรางวัลมีเพียงหนึ่งเดียว
แต่เรื่องของเรื่องหลายคนก็มาร่วมแสดงความยินดี
แล้วเขาอยากจะถูกรางวัลด้วยเขาก็เลยมาร่วมกันแก้บนที่นี่
ที่นี่คุณผู้ชมครับวัดสะทะเลหรือวัดหลวงพ่อดำ
อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์คุณป้าสังวานเรืองชมหรือป้าวาน เรียก สั้นๆป้าวานนะจ๊ะ ค่ะป้า วาน
เป็นชาวบ้านตำบลนาขอมและเพื่อนบ้าน
ช่วงนี้เพื่อนเยอะมาก็ตั้งห้าสิบคน
เขานำ หัวหมูพวงมาลัยไข่ต้มน้ำเขียวน้ำแดงมาถวายหลวงพ่อดำ เพื่อนเยอะ
เพื่อเป็นการแก้บนครับเขาบอกว่าหนึ่งกันยายนที่ผ่านมามันเปลี่ยนชีวิตป้าจริง
ถูกรางวัลที่หนึ่ง หก ล้านบาท เฮ้ย ป้า จริงเหรอ?
แล้วเมื่อถูกรางวัลแน่นอนแล้วฮะต้องมารำแก้บนรอบองค์หลวงพ่อดำอีกสิบเก้ารอบ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ร้อยรอบก็ได้
ใช่ดิฉันก็ได้ สิบเก้ารอบ
รางวัลที่หนึ่งนะลำไปเถอะไม่เหนื่อย
ป้าวานบอกว่าแค่นี้สิบเก้ารอบชิลสบาย
แล้วนอกจากนี้เขายังมีการจ้างรถแห่
แห่คือเป็นแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยอะ
ต้องฮะแต่ละคนก็ยิ้มหน้าบานยิ้มแก้มปริ
แน่นอนฮะต้องมีการจุดประทัดกันด้วย

บางทีมันก็ดังบุ๊บางทีมันก็ดังโบ๊ะ เดี๋ยวบุ๊เดี๋ยวโบ๊ะ
แล้วแต่แต่สุดท้ายเขา บอกว่าเลขหมายปลายประทัดงวดนี้เขาหวังว่าจะ ค่ะ

นี่ไงแผงลอตเตอรี่มาอย่างไวเลย
แล้วป้าวานแกหวังอย่างยิ่งว่าแกจะเป็นคนแรกของประเทศไทย
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองงวดติด

ขอให้โชคดีแล้วกันนะจ๊ะคุณป้า